สาวนิชาค่ะบอกเลยว่าวันก่อนเธอโพสต์รูปแหวนที่นิ้วนางนะคะ
หลายคนก็สงสัยกันไปเออใครให้
แถมมีแคปชั่นชวนคิดว่าขอบคุณนะคะ
สั้นง่ายแต่ว่าเพื่อนของนิชาก็คิดไปไกลแล้วนะ
แซวกันเพียบเลยค่ะสนั่นโซเชียลเลย
หลายคนไปโฟกัสว่าแหวนนี้มาจากโตโน่หรือเปล่า
เจ้าตัวถึงได้ดูฟินขนาดนี้ค่ะ
เจ้าตัวไม่รอช้านะคะเจอนิชาเรียบร้อย
ขอจอไมค์สัมภาษณ์มาเคลียร์ด่วนเลยจ้ะ
บอกชัดเจนมากว่าคำตอบคือ
แหวนนี้คุณแม่ให้มาอ้าวจบข่าวซะแล้ว
หนูก็ไม่คิดว่ามันจะคนจะสงสัยไปทางโน้นทางนี้
แต่จริงๆคือแม่ซื้อให้ค่ะ
แล้วคือเราด้วยความที่เราแบบ
ไม่ได้คิดอะไรเราก็โพสต์ขอบคุณ
หนูเป็นคนชอบใส่แหวนนิ้วนางอยู่แล้ว

ใครให้พี่โน้ตถาม พี่โน้ตถาม แต่ก็

โทษที่แบบทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเขา

ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างค่ะ

ส่วนที่นิ้วนางข้างขวานะจ๊ะไม่ต้องฟินไม่ต้องจิ้นกันไปไกลนะจ๊ะ
ก็คุณแม่ซื้อให้ข้างขวามือซ้ายก็ยังว่างก็รอพี่โตโน่แล้วกันเนาะ
ว่าจะเป็นใครดีในอนาคตของน้องนิชานะจ๊ะ